แจ้ห่มกันหน่อยค่ะไปตรวจสอบรอยเท้า
คุณผู้ชมแน่นอนนะคะพอชาวบ้านเขาไปเจอ
ไปเจอแบบนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็นำโดยในอำเภอแจ้ห่มนะคะ

เนี่ยฝากรอยเท้าเอาไว้แบบนี้นะคะเสือดำค่ะ

จุดที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ย
ก็คือบริเวณพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่ทรายดำ

เขตบ้านสามัคคีหมู่ห้าตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่ม
แล้วไปพบรอยเท้าเสือดำขนาดใหญ่
คนที่ไปเจอรอยเท้าเสือดำตัวนี้คนแรก
ก็คือชื่อว่าคุณวิสุทธิ์ศรีจันนัน
ไปเจอค่ะขณะที่ตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปทำสวน
ช่วงนั้นเนี่ยฝนตกพอดีไปเห็นเสือดำเต็มตาทั้งสองตาเลยค่ะ
กำลังก้มกินน้ำในหลุมบนถนน
ตอนนั้นคุณเสือดำก็ตกใจคน
คนก็ตกใส่ใจเสือดำนึกออกไหมต่างคนต่างตกใจค่ะ
เสือดำมันเพ่นหนีเข้าไปในป่าทันทีเลยนะคะ
ส่วนคนก็ยืนตะลึงงึมเงิบอยู่ตรงนั้นนะคะ
เจอ เสือ กำลังกินน้ำอยู่ที่ เป็นรอยเป็นหลุมล้อรถนะครับ
แล้วก็พอหลังจากเสือเห็นผมมันก็วิ่งเลย
ซึ่งเห็นชัดครับว่ามันเป็นเสือ

สูงสักประมาณ เกือบเกือบจะไล่ไล่เอวผมนะครับ
ยาวก็ประมาณประมาณเมตรกว่าๆครับ

ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรก
นี่แหละค่ะเป็นที่มาของวลีใจดีสู้เสือ
เออนะเสือเพ่นไปเลยค่ะ
ส่วนคุณวิสุทธิ์เนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะคะ
รอให้เราสัมภาษณ์รอให้เราสอบถามแบบนี้นะคะ
เราไปคุยกับนายอำเภอแจ้ห่ม
นายอำเภอบอกว่าพื้นที่ป่าตรงนี้
เป็นเขตรอยต่อกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาท
ซึ่งกำลังกลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ก็เลยทำให้สัตว์ป่ากลับเข้ามาอยู่อาศัย
ที่ผ่านมาชาวบ้านพบเห็นสัตว์ป่าหลายชนิด

ที่สุดแล้วฝ่ายปกครองก็ต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบ
แล้วก็มีการแจ้งให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับทราบ
ช่วยกันกำชับกำชาประชาสัมพันธ์
ให้กับชาวบ้านที่เข้าไปทำไร่ทำสวนหาของป่า
ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เนื่องจากสัตว์ป่าบางชนิดมีความดุร้าย
อาจจะทำอันตรายเราถึงขั้นว่าแก่ชีวิตได้นะคะ
อกจากนี้ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเห็นสัตว์ป่าก็ขอ

เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมาย
ถ้าชาวบ้านไปทำร้ายมันก็มีโทษอีก

ถ้าชาวบ้านไปทำมันชาวบ้านก็ทำผิดกฎหมายค่ะ